ดูความห้าวของหนุ่มคนนี้หน่อยคุณผู้ชมฮะโพสต์รูป
ปืน ลงในโซเชียลมีเดีย และมีคำคมด้วยนะ อ้าว ครับ ว่า
คำคมว่าไอ้คำว่าไม่มีอะไรหรอกบอกคำนี้ทีไร
เห็นไปกี่คนแล้ว เนี่ย ปืนแบบนี้ นี่ โอ้โ ห เออสักลายด้วยนะเขาบอกว่าเมียปืนของส่วนตัวอืม เดี๋ยว โอ้โฮ พี่เขา มีเยอะเว้ย อืม ค่ะ
อาจจะเฮ้ยเจ๋งว่ะเก่าดีว่ะ แต่บางคนเนี่ยเข้าไปแท็กสำนักงาน อ่า
ตำรวจแห่งชาติครับ เท่านั้นแหละคุณผู้ชมคนแชร์ไปเพียบ อา
เลยพลังโซเชียลเป็นผลครับช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ตำรวจไป
ตำรวจสพบังละมุงครับ บุกไปถึงห้องของหนุ่มสักลาย
คนนี้หรือว่านายเปรมนายเปรมอายุสิบแปดปีนะห้องพัก
แกอยู่ซอยสิบสี่นาเกลืออำเภอบางละมุงนี่ ไปถึง
เรียบร้อยจับได้พร้อมปืนเลยคุณผู้ชมสองกระบอกครับ ค่ะ
แต่ปรากฏเป็นปืนปลอมเป็นบีบีกันทั้งสองกระบอกโถแล้ว
ทำโชว์เพื่ออะไรเนี่ยแล้วยังมีมีดสปาต้าสองเล่มอันนี้
มีดจริงแล้วก็มีดขอด้ามยาวหนึ่งเล่มมีดพกสั้นหนึ่ง
เล่มไม้เบสบอลสองอันครับ เออ นี่ดูเป็นอาวุธที่แบบ มี
ติดมีติดห้องไว้เลย หรอ อาจจะชอบเล่นเบสบอลหรือมั้ง
อแล้วใช้สองมือตีด้วยนะมีสองอันอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเอาสนามไหนเล่นวะ เออ ครับเออ เจ้าตัวยอมรับว่า ผมโพสต์จริงครับ
เนี่ยตอนตำรวจบุกไปนะไอ้เจ้าตัวเนี่ยกำลังหลับอยู่เลย
ตื่นมาตกใจเอามาทำไมเนี่ย งงว่าตัวเองไปทำอะไรผิดอะ
พอตำรวจบอกไอ้นุ่ม ไปโพสต์อะไรใน เฟซบุ๊กอะ
ก็ได้หยิบมือถือมาดูยิ่งตกใจเข้าไปใหญ่เพราะว่า
สิ่งที่ตนเองโพสต์เนี่ย โอ้เป็นไวรัลฮะ
คนไปแชร์เยอะเลยแถมมีคนติดแท็กสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย
เจ้าตัวบอกรีบลบข้อความแทบไม่ทัน
ซึ่งก็ไม่ทัน จริงๆนะเออไม่ทันแล้วล่ะฮะ ก็ไม่ทันแล้วล่ะเออ
ยืนยันว่าที่โพสต์ลงไปโพสต์เล่นๆ
เหรอเขาอารมณ์ไหนเหรอถึงอยู่ดีนึกครึ้ม
ซดน้ำท่อมไปอะ อ๋อแล้วเท่ด้วยแหละคงคิดว่าเท่ด้วย
แล้วก็รู้เท่าไม่ถึงการนะครับ รู้เท่าไม่ถึงการ
เพราะว่าอยู่แค่บังละมุงชนบุรีนะ
เออไม่ถึง กาญจนบุรี ตำรวจก็ ทำการตรวจยึดอาวุธทั้งหมดครับ
คุมตัวในเปรมเนี่ยไปตรวจสารเสพติดในร่างกายแล้วก็ทำประวัติ
แล้วก็เรียกผู้ปกครองมารับตัวกลับไปครับ
คนอื่นดูนะครับคนอื่นดูอย่าไปทำแบบนี้นะนะครับ